ข่าวเย็นวันนี้มาปลุกให้คุณผู้ชมสดชื่นกันหน่อย

อ๋อเราจะสดชื่นกันด้วยเรื่องแบบนี้ใช่ไหม
เรื่องของสิ่งลี้ลับมาฝากกันก่อนนะฮะ

ที่มีคนไปผูกคอตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า
สุดท้ายต้องถึงมือหมอปลาครับ

อ้าวอย่างนี้โดนบุกลุกไหมเนี่ย

แต่ว่าก่อนอื่นพาไปที่สุรินทร์กันก่อน
มันก็มีเรื่องของความลี้ลับเป็นหายโบราณ

พากันไปขุดพากันไปยก

สุดท้ายต้องทำพิธีเอาขันห้าไปขอเข้ามา

นี่อยู่ที่ตำบลน้ำรุ่งอำเภอศรีขอรภูมิ

ภาพที่เห็นชาวบ้านเขานำนักข่าวไป
ไปเจอหายโบราณฝังในทุ่งนา

นะแล้วก็ช่วยกันขุดขึ้นมานะฮะ

แต่พอยกหายขึ้นมากำลังจะยกยกยังไงก็ยกไม่ได้ครับ
ชาวบ้านต้องทำพิธีเอาขันห้าไปขอขมาพระแม่ธรณี

ถ้าเกิดว่ามีวิญญงวิญญาณอยู่ที่หายก็ขอเข้ามาขอให้ยกขึ้นมาได้
แป๊บเดียวยกขึ้นมาได้เลยนะฮะ
คนที่ไปเจอหายคนแรกคือนายบุญชูเหมือนชอบ
เขาบอกว่าเขาบังเอิญไปเจอมันอยู่ข้างคันนา

พยายามยกเท่าไหร่ก็ไม่ได้ก็เรียกลูกสาวไป
เขาบอกว่าลูกสาวเขามีเซนต์แล้วก็เป็นร่างทรงด้วย
ก็เลยให้ลูกสาวไปทำพิธีเอาขันห้าไป
ไปทำพิธีบูชาขอเข้ามาต่างก็ยกขึ้นมาได้
แล้วสุดท้ายเอาหายขึ้นมาไปตั้งอยู่ที่หมู่บ้านบูชาซะเลยครับ
วัดไปวัดมาความสูงมันเจ็ดสิบเซน
วัดรอบวงของหายได้หกสิบเซน
ตัวตรงปากหายกว้างยี่สิบสามเซน
ในหายอันนี้ข้างนอกที่เห็นมันเป็นหายใบใหญ่

ลักษณะเป็นกลมแบนตรงปากหายเองก็มีรูแตกเล็กนิดหนึ่ง
ทีนี้ร่างทรงเขาทำพิธีคุณผู้ชม
แล้วร่างทรงเนี่ยพูดเป็นตัวเลขขึ้นมาสามตัวกับสี่ตัว
ชาวบ้านเขาก็เลยจดเอาไว้ในกระดาษนะฮะนี่ฮะเลขนี้
คุณผู้ชมก็ดูแล้วกันไม่รู้มันเป็นเลขปีพศที่เป็นต้นกำเนิดของหายนี้หรือว่าอย่างไร
แต่มันก็ปรากฏแบบนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ร่างทรงพูดนะชาวบ้านเขาจดนะ

เอาอีกหนึ่งเรื่องอย่างที่เกริ่นไปไปดูที่เรื่องของต้นว่าอาถรรพ์กันหน่อยนะฮะ
ตามที่มีการนำเสนอข่าวไปว่ามีชาวกัมพูชาไปผูกคอตายสามศพ
ล่าสุดเป็นหญิงชาวไทยกับหญิงชาวกัมพูชาฝันว่ามีวิญญาณเนี่ย
ไปผูกคอตายที่ต้นนี้ชาวบ้านก็หวาดภาวะกันไปนะฮะ
แล้วก็ต้องการที่จะปิดตำนานต้นว่าอาถรรพ์ต้นนี้
ไปดูบรรยากาศที่หมอปลาเขาไปทำพิธีเลย
นี่ฮะหมอปลามือปราบสัมภเวสีถือเลิกงามยามดีเอาเลื่อยยนตัดต้นว่าทิ้ง
ที่สำคัญไม่ได้มีการทำพิธีสะกดวิญญง

เพียงแต่ว่าเจ้าหน้าที่ของกรมชลประธานเฝ้าดูอยู่
หลังจากที่อนุญาตให้ทำการตัดได้นะฮะ
เมื่อวานเนี่ยก่อนที่หมอปลาจะไป
มีมือดีแอบไปตัดก่อนเกือบสักครึ่งต้นแล้วล่ะนะ
จนจะโค้นแล้วแล้วหมอปลาเขาก็เลยไปทำต่อนะฮะ
แล้วก็มีชาวบ้านกว่าร้อยคนพากันไปมุงดู
หมอปลาเขาให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกว่า
จากการเอามือไปสัมผัสต้นว่า

ไม่มีผีสักตัว สัมผัสอะไรไม่ได้เลย
อยากจะบอกผ่านไทยรัฐว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย
มันเกิดจากปากคนนี่แหละที่กุเรื่องขึ้นมา

ส่วนรอยตัดก่อนหน้านี้เชื่อว่าน่าจะเป็น

หรือคนที่กลัวต้นว่า
กลัวผีตัดไม่เสร็จแล้วก็เป็นรอยแบบนี้

แต่กินไก่เน่ามาฮะสองวันแล้ว

แต่สัมผัสผีตั้งตัวไม่เจอเลย

มึงไปตบกระบานอีกคนที่มาตัดทีนี้
ติดเครื่องติดรถตัดเลย นะอยาก
ฝากทุกคนนะว่า คนมันจะตายไปโทษคนอื่นเลยโทษตัวเองเถอะ
นะไม่ใช่ว่าตายที่ต้นไม้โทษต้นไม้
ถ้าต่อไป มันตายกระโดดน้ำตายในแม่น้ำเจ้าพระยาคุณต้องวิทย์น้ำออกกันล่ะ
เออเอาสิเอาถ้ามีคนกระโดดน้ำตายต้องวิทย์น้ำแม่น้ำเจ้าพญาออกเหรอ

มันก็ต้องมีเรื่องอาถรรพ์ชาวบ้านก็ขอเลขซะหน่อยละกัน

เพราะว่าเห็นว่างวดที่แล้วมีคนไปขอแล้วถูก

ไปดูซิว่าเขาได้เลขอะไรมา
ถ้าเราไปห่วงว่าคนผูกคอตายตัดต้นไม้ คนโดดน้ำตายไปน้ำต้องพยาต้องวิทน้ำทิ้ง ไม่เกี่ยว แต่นี่มันที่เขาตัดแล้วกลัวว่ามันจะโค่นมาโดนคนคือขึ้นตัดเนี่ย แล้วเมื่อกี้ที่ถูไปเนี่ยเห็นเลขอะไร ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง ไปบอกมันดำด้วยนะตีหนึ่งถ้าก็ไม่ต้องโทรมา โอ้อะน่ะตามนั้นเลย เอาง่ายๆ บทสรุปต้นว่าอาถรรพ์นะคะ สรุปก็คือไม่มี
เพราะถ้าเกิดว่ามีคนกระโดดน้ำตายก็ต้องวิดน้ำหมดด้วยเพราะฉะนั้น ตักการนี้เอาไปตอบโจทย์กันได้นะคะ
ไม่มีผีแต่ว่ามีเลขอย่างที่คุณลุงเขาบอกเออเลขอะไรจดกันทันก็แล้วแต่นะคะ